ดูเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ
เขาพาน้องชายไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่า
ถูกชายชะกันสามสี่คนเนี่ย
รุมทำร้ายร่างกายกลางร้านสะดวกซื้อ
สลบส่วนแฟนสาวถูกตบหน้าด้วย
เหตุผลก็คือมีเรื่องกันมาจากร้านจิ้มจุ่มแหละ
อันนี้เป็นคลิปที่เขาถ่ายเอาไว้ได้คุณผู้ชมนะฮะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่กลุ่มชายชะกันสามคนไปทำร้าย
นายนัทพลโพอุรายอายุยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็แฟนสาวกลางร้านสะดวกซื้อ

แขวงบ้านช่างหล่อเขตบางกอกน้อย

นายนัทพลถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บนอน

ผู้หญิงเนี่ยแฟนสาวเสื้อแดงพยายามไปห้าม
แต่ผู้ชายตบหน้าเข้าไปครับ

จากนั้นเนี่ยเมื่อเวลาสักประมาณตีสองที่ผ่านมาครับ

เขาพาน้องชายก็คือนัทพล
ไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจ

น้องชายถูกทำร้ายร่างกายให้กับตำรวจเป็นหลักฐาน
รวมไปถึงนำคลิปดังกล่าวโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัว

โดยผู้ชายกลุ่มนี้เป็นทหารด้วยนะครับ

เนี่ยถูกทำร้ายก็เลยรีบออกไปดู
พบว่าน้องชายกับแฟนสาวมีปัญหากับพนักงานร้านจิ้มจุ่มที่อยู่ปากซอย
มีปัญหากันเรื่องของเงินค่าหอพักที่อยู่ด้วยกัน

น้องชายพาแฟนไปนั่งกินจิ้มจุ่มที่ร้าน

จนเกิดเป็นปากเสียงกันแล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน

แล้วก็ไปนั่งซื้อข้าวกินที่ร้านสะดวกซื้อในซอย

จู่พนักงานของร้านที่เคยมีเรื่องกันเนี่ยสามคน
ลักษณะผมสั้นเกลียนเดินปรีเข้าไปพร้อมถลกเสื้อขึ้น

โดยน้องชายถูกกระทืบจนปากแตก
ได้รับบาดเจ็บล้มนอนสลบไปกับพื้น
เหตุการณ์นี้ก็มีคนแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ
พอเห็นคลิปแล้วตกใจมากเพราะว่า

ไปฟังเสียงพี่ชายของผู้บาดเจ็บกันหน่อย แล้วก็โทรศัพท์เข้ามาว่าน้องผมโดนกระทืบอยู่โรงพยาบาล แล้วก็พอ พอไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยไปที่โรงพยาบาลเนี่ยผมก็ถามว่าเกิดอะไรเป็นอะไรมีอะไร
เกิดขึ้น ก็ได้ดูคลิปดูคลิปจากที่มีคนแอบถ่ายไว้คนในที่อยู่ในกลุ่มนะครับ อ่าเล่าว่า แฟนของน้องผมเนี่ยคนที่โดนตบเนี่ย อืม อืม
กับพนักงานที่ร้านที่ร้านอาหารที่เขาไปกัน
คือเป็นเพื่อนกันรู้จักกันอยู่แล้ว

แล้วก็เหมือนกับทะเลาะกันที่ร้าน

น้องผมก็ห้ามห้ามแฟนแล้วก็พาแฟนกลับบ้านเลย
ก็พาทุกคนกลับ อันนี้คือที่เขาเล่าให้ผมฟังนะครับ

ออกมาซื้อข้าวแล้วก็กลับไปนั่งกินที่บ้าน
แล้วผู้หญิงน้องผู้หญิงสองคนเล่าให้ฟังว่า

แล้วก็ถกเสื้อขึ้นปืนอยู่ที่เอว
ให้ดูว่ามีปืนอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็บอกว่าพวกมึงอยู่เฉย
แล้วหลังจากนั้นก็ใส่เลย น้องผมกระชากน้องผมแล้วไปกระทืบเลย
เหมือนน้องผู้หญิงห้ามห้ามไม่ให้มาทำร้ายน้องชายผม

คนถูกทำร้ายกับคนทำร้ายรู้จักกันนะฮะ
แต่ว่าก็มีการไปทวงเงินเรื่องของค่าหอพัก

แต่ฝ่ายชายก็ถูกกระทืบจนสลบลงไปนะครับ
เมืองต้นพนักงานสอบสวนสนบางกอกน้อยก็ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน

เพื่อหาข้อเท็จจริงกันต่อไปว่าเป็นทหารจริงหรือเปล่า